และข่าวดีของทีมบอลหญิงนะครับที่หวังกันได้ว่าจะมีโอกาสได้เข้าทำงานเป็นตำรวจแล้วก็ทหาร
นายกรัฐมนตรีนั้นรับเรื่องแล้วนะครับ ไฮไลท์สำคัญที่นักเตะก็คาดหวังก็คือการเข้าพบนะครับ
ทางนายกรัฐมนตรีก็คือเรื่องของการให้ช่วยเหลือในเรื่องของงานเพื่อความมั่นคงในอนาคตของตัวเองครับ
นายกก็กล่าวชื่นชมก่อนนะครับว่าตัวเองติดตามผลงานของทีมบอลหญิงที่เสียเปรียบรูปร่างของคู่แข่งแต่ว่ามีความเข้มแข็งและจิตใจแล้วก็มีความเร็วเข้ามาทดแทนนะครับ
สู้อย่างสมศักดิ์ศรีหลังจากนี้ก็หวังว่าจะพัฒนานักกีฬาให้มีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น
พร้อมกับอวยพรให้ประสบความสำเร็จในรายการต่อไปทั้งชิงแชมป์อาเซียนและเอเชียนเกมรวมถึงฟุตบอลโลกนะครับ
แล้วสุดท้ายนะครับช่วงท้ายเนี่ยสุนิสาสร้างไทยสงฆ์กัปตันทีมครับก็มีโอกาสได้ยื่นซองรายชื่อนักฟุตบอลหญิงทีมชาติจำนวนสิบเจ็ดคนที่ต้องการที่จะเข้ารับการบรรจุให้เป็นข้าราชการเพื่อความมั่นคงในชีวิตหลังจากที่เลิกเล่นฟุตบอลซึ่งนายกก็รับปากว่าจะดูแลให้พร้อมกับแนะนำว่าต้องไปศึกษาให้จบหลักสูตรตามขั้นตอนก่อนและก็
มอบหมายให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปพิจารณาในเรื่องนี้ก็แสดงความยินดีล่วงหน้านะครับกับความเหน็ดเหนื่อยที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ